ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่สวนลุมพินี
คือตอนนี้สวนลุมพินีนะคุณผู้ชมจะมีคนที่ตกงาน
คนไร้บ้าน ไปอยู่เยอะมากเลยนะคะ ครับ
ด้วยความที่สวนลุมพินีก็จะเป็นจุดที่มีคนใจดีคนใจบุญ
แจกข้าวแจกของอะไรกันเยอะ
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับครอบครัวหนึ่งนะคะ
เป็นพนักงานขับรถอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์คือเขาถูกเลิกจ้าง
ตอนนี้ไม่มีงานไม่มีเงินหอบลูกหอบภรรยา
แล้วก็ไปนอนอยู่ที่สวนลุมพินีค่ะ
ก็บอกว่าก็ไปรอความช่วยเหลือจากคนใจดีคนใจบุญที่ไปแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
แล้วก็เนี่ยมีคนไร้บ้านไปนอนกันเยอะเลยนะคะ
ดูบรรยากาศนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีคนไปแจกข้าวทั้งเช้าทั้งเย็นนะตรงจุดเนี้ย
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับในหลิวอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ พาภรรยาพาลูกไปปักหลักอยู่ตรงนั้นเลยอะที่สวนลุม
ลูกอายุแค่สามขวบเอง ในหลิวบอกว่าก่อนหน้านี้
เคยเป็นพนักงานขับรถให้กับเจ้าของร้านอาหารน่ะนะคะ
พอมีวิกฤตโควิดสิบเก้า ร้านอาหารปิด
นายจ้างก็เลิกจ้างแล้วเป็นการเลิกจ้างแบบกระทันหัน
ก็เข้าใจหัวอกของนายจ้างนะในจ้างเองก็ไม่มีรายได้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้จะเอาเงินมาจ้างเขายังไงต่อไม่มีสตังค์จ้างต่อแล้ว
ตอนแรกตั้งใจว่าจะพาครอบครัวกลับบ้านเกิดแต่ก็กลับไม่ได้
พรกรฉุกเฉินไม่มีรถกลับเดินทางก็ยาก
ตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ
เงินที่จะมาใช้จ่ายในครอบครัวก็ไม่มีเลยตัดสินใจเนี่ยค่ะ
พาเมียพาลูกลูกกว่าสามขวบเอง ไปนอนกันที่สวนลุม
วันไหนโชคดีมีคนมาแจกเงินวันไหนโชคดีมีคนมาแจกข้าวสารอาหารแห้ง
ก็พอประทังชีวิตไปได้นะคะ
เขาก็บอกว่าก็เป็นห่วงลูกนะเป็นห่วงลูกมากเลยออกมาอยู่แบบนี้
ก็กลัวที่จะติดโควิดสิบเก้าด้วยอะไรด้วย
แต่บ้านที่เขาอยู่กันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นบ้านเช่าเป็นสังกษี
ช่วงนี้อากาศร้อนมากถ้าตัวเองจะออกมารับบริจาค
ทิ้งลูกเอาไว้ที่บ้านเนี่ยไม่ได้แล้วลูกแค่สามขวบเองให้ไปอยู่ร้อน
สังกษีก็อยู่ไม่ไหวก็ต้องหอบกันมาแบบนี้ค่ะ
คิดว่าจะกลับบ้านกลับบ้านก็ทางมาเจอประกาศเคอร์ฟิวอีก
ประกาศแล้วก็ไม่ให้กลับบ้านไม่ทำอะไรสักอย่าง
ผมก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงบางครั้งผมน้อยใจนะ
ผมจะให้ลูกเมียกลับบ้านเขาก็บอกว่ากลับไม่ได้
กลับไม่ได้ผมก็ต้องพาลูกเมียมาร่อนเล่อย่างนี้
รอรับของแจกบางคนก็เขาก็แจกเงินร้อยหนึ่ง
ก็ห่อใส่ห่อข้าวอย่างเงี้ยก็ได้อันนี้เป็นส่วนที่ว่า
ซื้ออะไรให้ตัวเล็กมัน อันนี้ครับ เพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรที่จะไปแล้ว
ไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่เอาแล้วเพราะว่าช่วงนี้
สมัครงาน ตั้งแต่กลางเดือนมาเนี่ยประมาณเกือบสิบกว่าที่แล้ว
เขาบอกว่ายังไม่พร้อมรับยังไม่พร้อมรับ
ในชีวิตผมไม่เคยเจออย่างเงี้ย มัน มันหมดทางตันจริงๆอะ
เพราะว่าเราก็ตกงานทั้งสองคนหนูก็ยังบอกไปว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งได้ทำงาน
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังพอดึงกันขึ้นนะพี่
แต่นี่มันทั้งสองคนเลยถามว่าลำบากไหมลำบากมากเลยตอนนี้
ก็ได้เงินจากข้าวที่เขาติดมาในแม็กซ์ในกล่องนะคะก็พอได้ซื้อให้ลูก
ครอบครัวของในหลิวก็บอกว่าก็ต้องให้ชีวิตรอดไปวันแบบนี้ไปก่อนนะคะ
กว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเมื่อไหร่ที่มีการผ่อนปลนปลดล็อก
กลับบ้านเกิดได้ก็จะกลับนะคะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่เหลืออะไรที่กรุงเทพแล้วล่ะ
ทั้งการงานการเงินไม่เหลือแล้วเป็นศูนย์นะคะ ครอบครัวของในหลิวมาอยู่ที่สวนลุมพินีได้สี่วันแล้วค่ะ
แล้วเขาก็บอกทีมข่าวของเราว่ามองซ้ายมองขวาเนี่ยนะอืม
คนตกงานเยอะมาก บางคนนะเป็นถึงพนักงานฝ่ายบุคคลของบริษัท
ที่ถูกเลิกจ้างกระทันหันตั้งหลักไม่ทันมาอยู่ที่สวนลุมก็มีนะครับ
เนี่ยค่ะคุณสุปรีดามหายศนักข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปก็บอกว่าช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยนะ
คนไปปักหลักอยู่ที่สวนลุมเป็นร้อยคนนะคุณภาคภูมิ คือปกติคนจะมาออกกำลังกายกันเยอะ
ทุกเช้าทุกเย็นเนี่ยฮะแต่ว่าช่วงนี้สวนสาธารณะเขาปิด
เขาก็เลยมาอยู่ตรงนี้กันไปก่อนสำหรับคนที่เขาตกงานแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนตอนนี้นะครับ